มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

ระเรื่องราวข่าวสารเยอะแยะมากมายด้วย ใช่แล้วค่ะยังไงก็มามากัดกับเรานะคะอย่าให้เรากัดกันสองคน คุยกันเรื่องข่าวกัดกันสนุกแน่นอนและที่สำคัญคุณผู้ชมส่งข้อ

มาพูดคุยกับเราได้ คิว อาร์ Code ขึ้นให้แล้วนะครับมาสแกนหน้าจอหรือไปที่ช่องเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า แอดไซน์ไทย

ไปดูกันเลย

เขาบอกว่าต้องระวังแล้วล่ะ

ไม่งั้นอาจจะต้องระแวงเหมือนสาวคนนี้

ชวนไปพักที่บ้านเฉยเลย
ขนลุกค่ะแห่แชร์คลิปแหวนแทนใจของคุณแตงโม
ที่เบิร์ตแฟนหนุ่มวางไว้ให้หน้างานอะไร
งานนี้ทุกคนหวังค่ะแตงโมอาจรับรู้ได้ อื
เอ้าเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับ
นี่แม่ค้าหรือตู้ทองเคลื่อนที่
มันวิบวับวิบวับแยงตาซะละเกิน
เอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ถ้าเราโตขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งเราก็อยากจะมีอะไรที่มันเป็นของตัวเองใช่ไหม
อย่างเช่นบ้านเราก็อยากจะปลูกเอาไว้เอง
อย่างเช่นเรื่องของเรื่องคนคนนี้เขาก็บอกว่าบ้านก็มีแล้วปลูกไว้เองแล้วมันยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง

ไม่รู้แต่เขาบอกว่าอยากมีเมนเอาไว้เป็นของตัวเองไว้เผาศพของตัวเองโดยเฉพาะครับ

อันนี้เป็นลูกชายคนเจ้าของเมนอ๋อ
สวดอะไรก็นี่เรียบร้อยทำพิธีกันนี่หมดเลย ทุกอย่างเลย
โอ้โห พี่ฝนเคยเห็นเรื่องราวอะไรแบบนี้ไหม

ใครก็กลัวความตายกันทั้งนั้น

ใช่ครับสร้างเมนเอาไว้เผาตัวเองโดยเฉพาะ
เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา

โคราช เขาบอกว่าเมนตรงเนี้ยโอ้โห ปรากฏว่าอยู่กลางทุ่งนา

ทีมข่าวของเราเห็นก็ไปพูดคุยกันหน่อยแล้วก็เนี่ยไปเจอกับเจ้าของเมนเนี่ยแหละครับ

ค่ะเมนหลังนี้นะคะได้ถูกสร้างแล้วก็ถูกบูรณะกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นเลยนะ ครับ
ตั้งแต่โบราณแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าหากคนตายในบ้านเนี่ย
เขาก็จะไม่นิยมไปที่วัดจะเผาเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัวนั้นนะ

เออเราก็แบบว่าโอ้โหคนที่แบบเกิดแนวคิดแบบนี้นี่
คือเขาเขาสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นแล้วลุงจึงคิดทำเมนส่วนบุคคล

เขาบอกแบบนี้เมื่อถึงบั้นปลายชีวิตของคนเรานะครับ
เอาล่ะร่างเนี่ยก็มักจะต้องเอาไปทำการเผาตามพิธีก็ว่ากันไป
แต่ที่นี่เขาบอกว่าเออถ้าเป็นของเขาแล้วก็เขาเผาเองได้
สร้างเองเผาเองนักเลง

ฝนว่านะน่าจะแบบมาจากสมัยก่อนที่เผาแบบกองฟอน

ครับ ค่ะเผาอยู่ในป่าช้าแล้วก็เผาบนกองฟอน

ใช่ไหมก็เลยสร้างเป็นเมนของตัวเองซะแม่เล่าข่าวแบบนี้อุ้ย เป็นแบบนี้
มือถือดังแม่ผมอยู่ที่บ้าน
ลูกเอ้ยเอาเมนบ้างไหมล่ะลูกเดี๋ยวจะสร้างไว้ให้

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนเนาะ เดี๋ยวไปตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาในเบรกนี้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์กันมาเยอะ
และมันมีหลายข้อความที่ตั้งคำถามมาพี่ฝน
ว่า มาถามผมว่าคุณชนะคุณชนะ

ร้องเพลงหรอกนะแต่ว่าจะมาเล่าข่าวสนุกสนานกันแบบนี้แน่นอนเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
พี่ฝนเรื่องของเรื่องผมอยากจะพาพี่ฝนไปดูเรื่องนี้
มันแปลกอยู่เหมือนกันแต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูเอาไว้
เพราะอะไรต้องระมัดระวังไปเจอกับชายคนหนึ่งครับที่จังหวัดชนบุรี
ลูกศิษย์ท้าเวสสุวรรณ เราเป็นลูกศิษย์ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม เป็นเป็นอะไรลูกศิษย์ใคร เป็นลูกศิษย์ใคร ฮะ พ่อกวยครับ อ๋อนี่นี่นี่นี่ลูกศิษย์ตัวจริงเลยเนี่ย เออ
นั่นแหละเราเจอกันแล้วทีหลังอะบอกด้วยสิถ้าเป็นสิทธิ์เดียวกัน
นะวางอาวุธได้เลย เออเอาถ้างั้น ถ้างั้นเพื่อความปลอดภัยเราขออนุญาต
พันธนาการใส่ใส่กุญแจมือแต่แต่ไม่ให้ท่านเดือดร้อนได้เก็บนะ
นี่ ตำรวจต้องมาช่วยเจรจาแบบนี้ครับคุณผู้ชม พามาแล้ว
ชายคนนี้ไม่ใส่เสื้อนี่แหละเดินออกมาแล้ว นี่นี่เดินมาเป็นแบบ
เหมือนท่ายักษ์เลยนะ ใช่ใช่ใช่คือตอนแรกคุยไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะ
พี่ฝนนะคือทางตำรวจเขามากันเยอะแล้วเขาก็เจรจาต่อรอง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าต่อรองยังไงจนสงบแบบนี้
แต่เรื่องของเรื่องผมเล่าให้ฟังว่าตำรวจกลุ่มเนี้ยที่มาเนี่ย
เป็นตำรวจสภพนัฐนิคมนะครับเขานำกำลังมาเลย
พร้อมกับโลกกระบังแล้วก็ไม้งามอุปกรณ์ในการระงับเหตุนั่นแหละ
มาที่บ้านหลังนี้ที่อยู่ภายในซอยบ้านเหล่าบนริมถนนพนัฐนิคม
เกาะโพหมู่สามตำบลบ้านช้างอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี

โอ้นี่อาวุธของทาเวสุวรรณเลยนะ ใช่ครับ
อ้างตัวเป็นสิทธิ์ของท้าเวสุวรรณแล้วแกทำยังไง
ไล่ทุบตีเล้าไก่พังเสียหายหมด ไปทุบตีเล้าไก่
คุณไม่ใช่คุณไม่ใช่ลูกศิษย์ของท้าเวสุวรรณแล้ว

ถ้าทุบตีนู่นนี่นั่นคุณเป็นลูกศิษย์หมอปลาแล้ว
หมอปลาทุบสาร แต่ตาตาคนนี้มาไล่ทุบเล้าไก่แล้วอย่างนี้ ใช่ใช่
แกยังเดินวนไปวนมาแถวบ้านอดีตแฟนเหมือนกับว่าจะไปข่มขู่ทำร้ายครับ
ตำรวจมาถึงเข้าพูดเจรจาใช้จิตวิทยานี่พี่ตำรวจคนนี้ที่
นะแล้วแกบอกว่านี่นัทธวุฒิ คุณเนี่ยนะอ้างตัวว่าเป็นลูกศิษย์
สิทธิ์จากสำนักไหน ท้าเวสสุวรรณที่ไหนจงบอกมา
ตำรวจบอกว่าเฮ้ยสิทธิ์สิทธิ์เดียวกัน
โอ้โหสำนักเดียวกันค่อยคุยกัน
กลายเป็นว่ากล่อมคนร้ายรู้เรื่องพาขึ้นท้ายกระบะแบบนี้ครับ
เอางี้ละกันตำรวจแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะครับ
อดีตแฟนสาวของผู้ชายคนนี้ชื่อว่านางสาวเอแล้วกัน
เป็นนามสมมุตินะเธอก็เล่าให้ฟังว่า
อยู่กินกับนายนัทธวุฒิเนี่ยมาหลายปีแล้ว
มีเรื่องตบตีกันเป็นประจำ
นายนัทธวุฒิเนี่ยเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับพี่ฝน
ค่ะแล้วหายไปตั้งหนึ่งเดือน
จะกลับมากลับมาก็ก่อเหตุดังกล่าวเลยครับ
ตัวเธอเองรวมไปถึงชาวบ้านระแวกนั้น
หวัดภาวะกลัวกันไปหมดแล้วอะครับ
โอ้โหก็อ้างเป็นท้าเวทท้าเวทท่านเป็นยักษ์ไง
คืออย่างนี้นะพี่ฝนน้ำเสียงเธออาจจะยังฟังแล้วแบบจับใจความไม่ค่อยได้
คนมันยังกลัวอยู่อะครับ ใช่ค่ะ
ก็ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นท้าเวทก็คงต้องใช้กำลังอะ ใช่ไหม
แล้วไปใช้กำลังกับผู้หญิงอย่างนี้ ไม่ถูกต้องใช่ไม่ดีไม่ดี
ตำรวจก็จับกลุ่มตัวไปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมดำเนินคดีแล้ว
เดี๋ยวจะไปตรวจเรื่องของสารเสพติดด้วยนะครับ ค่ะค่ะ
เอาละค่ะข่าวต่อไปนะคะก็คือทหารค่ะ อืม
เมาแล้วกร่างอ่าเมาแล้วกร่างแล้วก็คือเหมือนกับว่า
ใส่ชุดในเครื่องแบบด้วยนะ
แล้วก็ไปขับรถขวางเขา
เดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะคือมันถ่ายถ่ายคลิปไว้ด้วย
มั่วแล้วคนละคันหรือเปล่าเนี่ย ป้าหรือพี่มันคนละคันแล้ว
เธอถ่ายคลิปเธอถ่ายคลิป ไม่พี่ผมไม่เกี่ยวอะไรกับพี่
มึงเปิดไหม นู่นเทรลเลอร์นู่นไม่เกี่ยวกับ
ผม หนึ่ง มันไม่เกี่ยวกับผมเลย สอง อะไรพี่ เกี่ยวเอ็งถ่ายคลิปไว้
ผมไม่เกี่ยวอะไรเลยพี่มีปัญหากับเทรลเลอร์
อะไรของพี่เนี่ยอะไรของพี่ อะไรของพี่ ไม่เกี่ยว ลองคิด
โทรแจ้งตำรวจเลยโทรแจ้งตำรวจเลย
เนี่ยค่ะรถคันนี้ค่ะจู่นี่ก็จอดกลางถนนเลย
จากนั้นคนขับที่เป็นผู้ชายนะใส่เขาบอกว่าใส่เครื่องแบบราชการด้วย
ข้าราชการทหารนะคะลงเดินตรงมาที่รถบรรทุกเลย
พร้อมกับชี้หน้าหาเรื่องคนขับซึ่งฝ่ายรถบรรทุกก็บอก
พยายามอธิบายว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรคันที่มีปัญหาเนี่ยคือรถเทรลเลอร์ข้างหน้านู้น
ไม่ใช่คันของผมเออเขาแค่ขับตามหลังมาแค่นั้นเอง
แต่ดูเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องค่ะ
ลงมาถึงก็นับหนึ่งสองอะไรมานับเลขอะไรล่ะปะโถ
ลงมาถ้าไม่ลงมานะเดี๋ยวโดนนะประมาณนี้หรือเปล่า
ดูสิครับลักษณะการพูดอะพี่ฝนลักษณะเหมือนคนมึนเมาหรือเปล่า
อันนี้เราตั้งข้อสังเกตนะยังไม่ได้ฟันทงลงไปนะว่าเขาเมาจริงหรือไม่
แต่ลักษณะในการพูดการคุยที่เห็นในคลิปเนี่ยลักษณะแบบนั้น
ขับคนที่ขับรถบรรทุกคันนี้เขาตัดสินใจบอกว่าเอ้าถ้าคุยไม่รู้เรื่องโทรแจ้งตำรวจไหม
เดี๋ยวพี่รอก่อนพี่คนที่ลงมาจากรถมาหาเรื่องเนี่ยพี่รอตรงนี้เลย
แล้วเดี๋ยวตามตำรวจมาดูซิว่าสรุปเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
แต่อย่างนี้ทำท่าว่าจะโทรหาตำรวจใช่ไหม
สุดท้ายตำรวจยังไม่ทันได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ไม่ได้เจอกับคนแล้วล่ะหายไปแล้วอะ อ่านะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ฝากไว้ยังต้นสังกัดด้วยบอกว่าช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ
เมาแล้วขับแบบนี้อันตรายนะเพราะว่าผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเขาก็เหมือน
เอาอยู่ขับมาแล้วไปจอดขวางเขาอะ
เออมันก็อันตรายนะคะชาวเน็ตเขาก็เก่งนะเขาก็ช่วยกันลุ้น
บอกว่าเหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุเป็นถึงค่าราชการ
นี่ใส่ชุดเครื่องแบบมาแบบชัดเจนเลยก็อยากให้เอ่อ
ดำเนินคดีหรือว่าดำเนินอะไรทางวินัย นะคะอยากให้จัดการด้วย
รถที่ขับมามันก็มีตัวย่ออะไรบางอย่างนะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะชัดอยู่นะครับ
ยังไงก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่แถวบริเวณ
ถนนพุทธมนตรสายหนึ่งทวีวัฒนาเขตรอยต่อระหว่างนครปฐมกับกรุงเทพนะครับ
ก็คือมีปัญหากับคันหน้าใช่แต่ว่างงกับคันหลัง นั่นน่ะสิ
งงไปหมดเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับขึ้นแท็กซี่บางทีต้องระมัดระวัง
สาวคนนี้เธอถ่ายคลิปเอาไว้เลยเพราะว่าถูกแท็กซี่พูดจาลวนลามอะครับ

พักฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์นอนดูเน็ตฟลิกที่บ้านเอาไหม
ไม่ได้นะแล้วคุณไม่ได้ไปรู้จักอะไรกับเขาอะ

คลิปนี้ฮะผู้โดยสารหญิงเขาเนี่ยกำลังจะเดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับพี่ฝน
พอขึ้นรถแท็กซี่ไปโชเฟอร์เขาก็ชวนคุยนะถามต่างนานา
แรกเธอก็ตอบไปตามมารยาทนั่นแหละแต่หลังอะเธอ
มันเริ่มมีประโยคและคำพูดที่แบบว่าแทะโลมเธอ
แล้วยิ่งว่าพูดไปพูดมาจะชวนเธอน่ะไปพักที่บ้าน
เนี่ยบอกไปพักบ้านไหมไม่ต้องเสียเงิน
เธอก็ปฏิเสธแล้วเธอก็กล้ากลัวไง
ก็ต้องถ่ายเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานใจหนึ่งก็กลัวนะครับ
แล้วอย่างนี้เธอก็รีบบอกพี่แท็กซี่คนนี้ด้วยนะ
บอกว่าพี่รีบเถอะรีบไปเถอะค่ะ
พอดีหนูนัดหมอเอาไว้
เอาจริงนะผู้โดยสารเขาบอกว่าเขากลัวมากเลยครับพี่ฝน
เพราะจริงมันมีคำพูดที่มันไม่เหมาะสมกว่านี้เยอะเลย

ทีนี้เอาคลิปนี้มาเนี่ยมาเป็นหลักฐานเพื่อที่จะร้องเรียนไปด้วยนะครับ

เดี๋ยวเขาก็จะไปดำเนินการกันต่อแล้วที่สำคัญนะครับ
ไปถึงทางขนส่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีการลงโทษทางวินัยกับพี่แท็กซี่คนนี้ด้วยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นหูเป็นตากันแหละแต่ผมบอกไว้ก่อน

ถ้าเป็นฝนนะ ฝนจะให้เขาจอดแล้วฝนจะลงเลย

พี่ชายที่เป็นตำรวจนู่นนี่นั่นคือ
เนี้ยแต่ถ้าอันดับแรกเลยฝนขอ

แยกออกจากกัน ไม่ต้องไปอยู่ ใกล้ๆกันดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยแยกออกจากกันเลย ดีกว่า ใช่
แต่อย่างที่ผมบอกฮะแท็กซี่ดีก็มีเยอะนะ
บางทีบางครั้งบางคาเหตุการณ์แบบนี้เรามานำเสนอเนี่ยเพื่อฝาก
เตือนภัยกัน ใช่แล้วค่ะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะครับ
ไปเตือนภัยกันต่อนะคะเหตุภาพนี้นะคะโอ้โหสุดระทึกค่ะ
เมื่อรถกระบะคันหนึ่งนะคะเบียดรถจอยอยค่ะ
จอยอยอรถจักรยานยนต์ จักรยานยนต์นะคะเบียดกันจนแบบว่า
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ดีกว่าไปดูภาพพร้อมกันดีกว่าค่ะ
โอ้ ย เห็นไหมคะน่ากลัวมากๆเลยนะนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่กำลังเฉี่ยวแล้ว โอ้โ ฮ
กำลังเฉียวแล้วล้มล้มเนี่ยถ้ามีรถตามมานะคะโอ้มีโอกาสนะคะแย่เลย
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งนะคะในขณะที่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กำลังขับบนถนนอยู่ปกติเลย จู่ๆรถกระบะคันสีดำเนี่ยที่ขับตามหลังมาเนี่ย ครับ
ก็เร่งเครื่องค่ะแล้วก็ขับแซงปาดหน้าจักรยานยนต์เลย
ทำให้ ท้ายรถของกระบะนี้ปัดโดนด้านหน้ารถของมอเตอร์ไซค์
ทำให้เสียหลักล้มกลางถนนอย่างในภาพเลยนะคะ
จากอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรเลยนะ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ชาวเน็ตก็ให้ความเห็นค่ะว่ารถกระบะเนี่ยไม่น่าปาดหน้าแบบนั้น
ถ้าหากว่ารีบจริงก็บีบแต่เตือนกันสักหน่อยว่าฉันจะไปแล้วนะถึงค่อยเร่งเครื่องประมาณนี้
แต่นี่เขายังไม่รู้นะว่าใครผิดหรือว่าใครถูก
ก็ไม่ได้ฟันทงลงไป ไม่ได้ฟันธงแต่เราก็อยากจะขอเตือนนะคะบอกว่าอยากให้ขับรถแบบระมัดระวังกันมีน้ำใจ
จริง ให้มีน้ำใจกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฝนแบบอยากจะขอเลยใจเย็นๆ
จริงครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้โอเค มันเศรษฐยุคเศรษฐกิจอะไรมันต่างๆมันเครียด

บางครั้งบางคราวอุบัติเหตุมันก็มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจริง
อ๋อไม่มีใครอยากให้เกิด เรื่องของเหตุ
ที่ว่าสุนัขน้องหมาเนี่ยตัดหน้าครับ

ผมจะบอกให้นะธาตุหมาเขาไม่อยากดูกันหรอกภาพอย่างนี้
นี่ยิ่งพี่ฝนเนี่ยนะเป็นคนที่รักหมามาก

สะเทือนใจค่ะ แล้วก็จริง ๆ แล้วบ้านฝนนะ

เรารู้ว่าเราเลี้ยงหมาบ้านฝนน่าจะปิดจะปิดประตู
แล้วถ้าเกิดรถจะเข้าบ้านเนี่ยฝนต้องเอาหมาเข้าบ้านก่อน
โอ้โหอันนี้ก็แบบ เออเอางี้เล่าให้ฟังกันก่อนนะครับ
เรื่องของเรื่องน่ะอย่างที่เห็นแหละประตูบ้านเปิดเอาไว้แบบนี้ใช่ไหมล่ะ
เห็นลักษณะเหมือนมีสุนัขสองตัวคาดว่านะมันน่าจะวิ่งเล่นกันอยู่ภายใน บ้านนั่นแหละ ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าเปิดประตูหน้าบ้านเอาไว้แล้วเป็นจังหวะที่รถมอเตอร์ไซคันนี้เขามาพอดี
ก็ต้องยอมรับว่ามาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง แต่ ค่ะ
ทั้งนั้นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ในซอยเนี่ยผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า
ถ้าขับช้าได้มันก็ดีที่สุดถูกไหม
ไม่ต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้เอาแต่พอชนแล้วเนี่ย
ความเสียหายมันเกิดขึ้นแน่น้องสุนัขได้รับบาดเจ็บ
แล้วเชื่อว่าคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาก็รถล้ม บาดเจ็บด้วยเช่นกันนะครับ แน่นอนค่ะ

ติ๊กต๊อกนี้นะครับที่เอาภาพนี้มาฝากเตือนกันด้วยนะครับ

แต่ก็สงสารคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยแหละว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิด
ติเหตุที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นจริงอะเนาะ

ไปดูคลิปกันค่ะ รถพ่วงนะคะโอ้ โห
รถพ่วงวิ่งแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ?
คือวิ่งแบบว่า ไม่มีหัว

ไปดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไงฮะ ค่ะ เฮ้ย แม่ไปไหน วิ่งเล่นอยู่งี้ได้ไง ฮะ แม่ไปไหนเนี่ย เนี่ยเนี่ย

แม่ไปไหนเนี่ยปล่อยให้มาวิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย

ปล่อยลูกพ่วงอยู่ตรงนี้

ไปไหนนะคะเห็นแล้วก็ต้องถามมาได้ไงเนี่ย
วิ่งเองไม่ง้อรถหัวพ่วงเลยนะ

เขาหลุดออกมาจากจากหัว

แต่ถามว่าหลุดแล้วไม่รู้เรื่องเลยเหรอ?
แล้วนี่เขายังวิ่งเหมือนเหมือนวิ่งปกติ
หรือว่ามีอะไร ลากอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า

แล้วหลุดไปได้สักพักคือมันจะวิ่งได้อย่างนี้แหละพี่ฝน

สักพักเดี๋ยวมันจะหยุดเอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็น อันตรายอยู่นะเฮ้ย
อันตรายนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหลุดมาจากหัวใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดมันหมดแรงเหวี่ยงหรืออะไรอย่างนี้
หรือว่ามันต้องฉลับออกมาข้างใดข้างหนึ่ง
มันก็ไปโดนรถคันอื่นได้

อันนี้ก็ฝากเตือนไว้สำหรับใครที่ขับรถใหญ่
ดูให้ดีไอ้ตัวพ่วงอันนี้สำคัญที่สุด
ไอ้สลักที่มันจะต้องจะต้องแบบเกี่ยวกันเนี่ย
ต้องตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกรถนะคะ
อะมาดูเรื่องนี้กันบ้างโอ้โหเปิดตู้เย็นมาถึงกันหลอน
เขาบอกว่าปลาไหลปลาไหลมันยังไม่ตาย

จากที่มันตายแล้วมันฟื้นได้เหรอ
เป็นไปได้ยังไงเอาไปดูฮะ
ได้ปลาไหลมานะ ผ่าท้องเรียบร้อยทุกตัวเนี่ย

เนี่ยผ่าท้องเรียบร้อย ตายหมดทุกตัว
อะแต่มาเจออีกตัวเอ้ามันหายไปไหนวะ
เอ้ามาเจออีกตัวหนึ่งเอา มันอยู่ในตู้
มันเข้าไปได้ยังไงอะเฮ้ย เฮ้ย
มึงเข้าไปได้ยังไง ท้องแล้ว

เฮ้ย ผ่าท้องแล้ว
ใช่มันตายแล้ว ไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ ไม่ตายหนีตายค่ะนี่คือหนีตายเฮือกสุดท้าย

อ้าวเขาเรียกว่าหนีตายเฮือกสุดท้าย
งั้นเล่าให้ฟังเลย พ่อเชือดเชือดเชือดคอเชือดคอแล้วก็เอาเอาเอาหัวเขาอะขัดกับปีกใช่ไหมคะ
แล้วก็เหมือนลองเอาเลือดอันนี้คือปกตินะเขาทำกัน
เสร็จแล้วทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่เดี๋ยวมาทำต่อ
เสร็จแล้วพอถึงเวลาให้อาหารเป็ดไก่อะค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยตะเกียกตะกายไปกินอาหารด้วย เออ เฮ้ย
เสร็จแล้วพ่อพ่อฝนก็เลยเย็บคืนค่ะ เย็บคืน
และ ตัวนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ อ้อ ให้ เฮ้ย
เขาเรียกว่าเฮือกสุดท้ายหนีตาย อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วเป็ดตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่
แต่จะว่าป่านนี้ตายไปแล้วเพราะว่านานแล้วแต่ว่าณตอนนั้นคือพอเย็บคืนปุ๊บเขาก็มีชีวิตอยู่
ตายแล้วเพิ่งรู้เพิ่งรู้เหตุการณ์อย่างนี้มันมีด้วยเหรอ
มันมีจริงค่ะแต่อันนี้ก็คือแบบเออ ผีปลาไหลอะค่ะ
ก็มันผ่าหมดแล้วอะแล้วก็แช่ตู้เย็นแล้ว
เขาก็ตกใจครับว่าปลาไหลมันคงจะไหลเลื้อย หาทางออก
รู้แล้ว แช่ในตู้เย็นแล้วเซลล์มันไม่ตายไง ยังไง
มีความเป็นไปได้นะ เซลล์มันยังไม่ตายมันก็เลยแบบว่าเอ้ยยังยังมีชีวิตอยู่
เอางี้ผมได้ไอเดียแล้วเรื่องราวแบบนี้ไอ้ที่ฆ่าแล้วไม่ตายเนี่ย
ส่งมาไหมคุณผู้ชมถ้ามีประสบการณ์แบบพี่ฝนเนี่ย
ที่บอกว่าคุณพ่อ เชือดเป็ดแล้วเป็ดไม่ตายเนี่ย ส่งมาดิ ใช่ ไม่ตาย
ช่องทางไลน์ผมรอจะอ่านอยู่อยากรู้เหมือนกันมันมีบ้างไหม
อ่าโอเค ได้เลยค่ะ
มาติดตามเรื่องนี้กันต่อเป็นข่าวคราวที่หลายคนให้ความสนใจนะครับ
เรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะ ในช่วงของการไว้อาลัยอันนี้ก็เป็น ข่าวใหญ่เหมือนกัน ใช่ค่ะอ่า แล้วก็เรื่องราวนี้นะคะก็เป็น
เรื่องราวที่แบบเออคือก็ก็ขนลุกกันนิดนึงเวลา ครับ

เป็นเรื่องของแหวนที่คุณเบิร์ตเนี่ยจะมอบให้คุณแตงโม
มาเป็นพิเศษเพื่อที่จะแบบว่าให้น้องแตงโมแล้วก็ไปวางไว้ที่หน้างาน
แล้วก็มีคนเห็นว่าแหวนมันขยับ

คลิปนี้นะคะชาวเน็ตเนี่ยเขานำมาโพสต์เป็นคลิปข่าวที่เห็นเห็นเลยว่า
แหวนที่คุณเบิร์ตวางไว้ในกล่องนี้มันขยับได้เองนะคะ
หมุนไปทางซ้ายมือนะคะหนึ่งจังหวะเลยนะ
เจ้าของคลิปเขาก็บอกว่าประมาณว่าคิดนะนะ วิญญาณน้องแตงโมคงมารับรู้ว่าเราแต่งงานกันแล้วนะ
เห็นเขาบอกว่าตามข่าวอันนี้ตามข่าวนะ
บอกว่าเป็นแหวนที่คุณเบิร์ตเนี่ยทำเอาไว้เพื่อจะขอคุณแตงโมแต่งงาน
ค่ะแต่ก็มีบางคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการวางกล่องที่เอียงหรือเปล่า
ทำให้แหวนนี้ไหลลงไปตามแรงโน้มถ่วงนะคะ ช่างภาพไทยรัฐของเราก็ไปถ่ายภาพนี้ออกมา
แต่เราก็จริงๆแล้วฝนมีความคิดว่าไอ้ไอ้เปลวเทียนที่เป็นอันนี้อันนี้คือเทียนปลอมอะ
ที่มันจะเป็นมีพลาสติกตรงเปลวเทียนนะคะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าโดนลมแล้วก็ ไปขยับโดนหรือเปล่า ครับ อืม
ถ้าคิดตามแนววิทยาศาสตร์นะคะ หรือบางคนอาจจะคิดว่าดวงไฟที่อยู่ตรงกลางแหวนเนี่ย
ทำให้เกิดความร้อนและทำให้แหวนขยายตัวหรือว่าขยับตัวหรือเปล่า อ่า ครับ
แต่ก็ไม่รู้นะคะจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม หลาย คนก็ เชื่อว่าน้องแตงโมเนี่ยเขามา มารับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ หลายคนเขานึก รับรู้ได้
แล้วก็มามามาในงานนี้ด้วยนะคะคุณเบิร์ตก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน
ซึ่งหากวิญญาณน้องแตงโมมารับแหวนจากคุณเบิร์ตจริง หลายคนเขาก็ เขาก็แบบ คิดว่าน้องแตงโมคงอยากให้เห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในคดีของน้องแตงโม
ผมเชื่อหลายคนก็อยากให้เกิดความยุติธรรมแล้วก็อะไรที่มันเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็หวังว่าจะกระจ่างและ

เดี๋ยวมาดูให้มาดูภาพอีกภาพหนึ่ง
ภาพคุณเบิร์ตกับคุณแตงโมนะคะ
เป็นภาพที่ชาวเน็ตเขาตัดต่อให้นะครับ
คือฝนเห็นฝนก็ซึ้ง มากเลยอะ นี่คนเขาแห่แบบเขาแชร์กันเยอะมากแล้วก็ ซาบ นี่ ๆ ๆ ๆ ๆ โอ้
ซึ้งกับความรักของคนทั้งคู่นะคะซึ่ง ภาพ ภาพนี้มันก็เหมือนกับเหมือนเขามีชีวิตน่ะ แล้วเหมือน เขายืน คู่กันแล้วคุณชนะดูสิคะว่า โทนสีเสื้อผ้า ลักษณะ การ ยืน เหมือนกันเลย ใช คือชาว เน็ตเขาตัดต่อให้นะ ภาพเนี้ย เออเหมือนเขามา ยืน ถ่ายรูปคู่กันจริงๆครับ เออแบบเดียวกันเลย คือมันเป็นโทนสีที่ น้องแต่ งโมเขาชอบ
แล้วมันมันให้ความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าความรักเราจะไม่ไปด้วยกัน
แต่ว่าเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ความรักของเขานะคะ
เป็นอีกหนึ่งแง่มุมนะเป็นเรื่องของความทราบซึ้งในเรื่องนี้นะครับ
แต่ส่วนเรื่องของคดีเดี๋ยวก็ว่ากันไป เอาใจช่วยให้กับทุกฝ่ายจริงนะครับ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นความรักที่ไม่ธรรมดา
เรียกได้ว่าหอบสินสอดเนี่ยนะฮะหลักล้านเพื่อไปสู่ขอสิ่งนี้

มาเลยควายจ๋าพี่มาแล้วจ้า
มาสู่ขอควายสาว

ล้านสาม ว้ายทำไมเราไม่ได้อะ
เอาจริงนะอ่านข่าวแบบนี้เนี่ย

ใช่ นี่เรายังไม่ได้เลยดูสิ พี่ฝน
พี่ฝนไม่เป็นไรรอโอกาสของพี่ไว้ก่อน

เรื่องของเรื่องจะเล่าให้ฟังว่าเจ้าสาว
ก็คือควายสาวตัวเนี้ย ชื่อสวยนะ ชื่อหงสยาม ค่ะ ชื่ออะไรคะ อุ้ย my god สวยมาก หงสยามอายุสามปีครับ
งี้ละกันเอาตามนั้นพี่ฝนอนุญาตผมก็พูดแบบนี้แล้วกันว่าเธอคน
เป็นแชมป์การประกวดกระบือชิงถ้วยพระราชทานมาแล้วที่สนามจังหวัดสกลนครในงานมหากรรมกระ
บือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆแล้วก็มี
การสู่ขอแหละสู่ขอให้ไปอยู่อีกฟาร์มหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานี
ตกลงกันได้ที่ราคา ห้าล้านสามแสนบาท

เอางี้พี่ฝนเราไปถามเจ้าของควายเขาก่อนนะ

ก็คือคุณพี่วัดธีระวงศาหลง
หรือว่าชื่อในวงการนะพี่บินบรบือ

เขามีฉายาด้วย ลูกผู้ชายควายงาม เขาเป็นเกษตรกรเจ้าของควายควายงามแล้วก็ ค่ะ ลูกผู้ชายควายงาม
เป็นควายสวยงามนี่แหละครับค่ะแล้วเขาเป็นเจ้าของ
หงสยามนี่ตอนเขาพูดนะ น้ำตาแกไหลแกซึมออกมาเลยนะ ไม่ใช่น้ำ ตาพี่บินพี่ฝน คือ ถูกต้องครับเพราะว่าเลี้ยงกันมาตั้งสองปีประคบประงมจนประกวดได้รางวัลมาไปไหนไปอืม หมายถึงน้ำตาน้องหงเหรอคะ โอ๊ย เหมือนเขารักเขาผูกพันกัน ค่ะ
นี่น้ำตาไหลจริงๆนะ โอ้เขาแกรักของแกมากเหมือนตอน นี่เดี๋ยวเห็นเมื่อกี้เห็นหยดน้ำตาน้องหงก็ไหลด้วย
เออน้องหงเขาก็แบบว่าทราบซึ้งอะ
แต่ก็รู้สึกว่าต้องพลาดพลากจากน้องหงอ่ะเนาะ
จะเหมือนแบบเรา เลี้ยงหมา เลี้ยงแมวที่เราเลี้ยงเหมือน ลูกอะ แล้วอยู่ๆลูกเราจะต้องไปอยู่กับคนอื่น เขาก็อ ครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวคุณเปิด เลยครับ เออ เออ
จะต้องมีอาการนอยอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ แต่อย่างนี้รู้สึกจะน้ำตาไหลกันดรามงดราม่ากันใช่ไหมแต่อย่างนี้ละกันไปถามคนที่เขามา

คนที่มาสู่ขอเขาก็สัญญงสัญญาแล้วหมดจะดูแลอย่างอีคนที่ซื้อก็

ทำพันธุ์ต่อแต่จะดูแลอย่างดี
ตกลงกันอยู่ที่ราคาห้าล้านสามตอนแรกแพงกว่านี้นะจะบอกให้ จริงเหรอ

สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ตกลงปงใจกับราคานี้
เดี๋ยวจะพาน้องหงสยามไปดูแลอย่างดี
เพื่อขยายพันธุ์ต่อและเป็นการสืบ
สืบ สืบบอกว่าไอ้การ ดูแล ควาย สวยงามเนี่ย สืบทอดต่อ กันไปเป็นแม่พันธุ์ ที่ดี โอ้ อ่าอ่าอาการเป็น แม่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่พันธุ์อ่า โอ แส้ ดงว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปหาเจ้าบ่าวอีกทีหนึ่ง โอ้ยนี่คนเลี้ยงเขาก็แบบร้องไห้อะผูกพันน่ะ ใช่ อืม โอ้ยโอ้ยแต่เห็นรา
แต่ว่าน้องเขาสวยมากเลยนะคะเห็นเห็นมีคิ้วด้วยนะ อ่าคิ้วโก่งด้วยนะคะแล้วก็แบบ แต่ก็ดีแล้วแหละลูกเพราะว่าเกิดมาเป็น รูปร่างกำยำ

ปีนึงค่าตัวเรายังไม่ถึงล้านเลย เออเดี๋ยวคิดตัวตามน้ำหนักค่ะเดี๋ยวคิดราคาตามน้ำหนัก ใช่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวไปดู ตามน้ำหนักเหรอ
เรื่องนี้กันหน่อยนะคะแม่ค้าขา
ปลาเผา แต่ว่าโอ้โหเขามีฉายาด้วย ครับ
ค่ะ แม่ค้าตู้ทองเคลื่อนที่ค่ะ อะไรฮะ นี่ อ่าไปกันเลยนะคะที่ตลาดถนนคนเดิน อำเภอบัวใหญ่ ครับ
วัดนครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อที่ ตลาดแห่งนี้นะคะมีร้านขายปลาเผาอยู่ร้านหนึ่งที่คนในพื้นที่เนี่ยต่างก็ให้ฉายาเธอว่า แม่ค้าตู้ทองเคลื่อนที่ อ่า เออว่า โอ้ ย
ก็คือเธอขายปลาเผาชื่อว่าเจ๊ลัดดาค่ะหรือว่านางสาว

ข้อมือโทรศัพท์มือถือเยอะ

แหวนห้าวงใส่ทุกใส่ทุกมือเลย

รวมทองคำทั้งหมดในตัวมูลค่าประมาณยี่สิบบาท

ตอนนี้มันแพงด้วยนะทอง
ผมว่าก็หลายแสน รวมทั้งตัวก็ไม่แพงหกแสนกว่าบาทเอง
นี่เราคิดตอนที่ราคายังไม่ขึ้นนะ
แล้วตอนนี้ขึ้นแล้วเผลอเป็นล้านนะ

ยังไงเนี่ยเจ๊บอกว่าเจ๊เขาใส่แบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร

ชอบส่วนตัวไม่ได้อวดรวยนะ ไม่ได้อวดรวยแต่ว่าชอบ ไม่ได้อวดรวย
แล้วก็อยากจะใช้ทองเนี่ยเหมือนดึงดูดลูกค้า อ่า อ้าว
ซึ่งเขาขายปลาเผานี่วันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวเลยนะ
อ่าเป็นเงินได้ประมาณวันหนึ่งก็วันละหมื่นห้า
ประมาณเนี้ย เบาๆกำไรที่ได้ก็เอาไปลงทุนต่อนี่แหละ เบา
แล้วก็ซื้อทองเก็บเอาไว้นั่นเองนะคะผมว่านะ
เรื่องของเรื่องการใส่ทองไปขายของก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
แต่พอมาเป็นข่าวแบบนี้เจ๊จ๋าต้องระวังแล้วนะ
คือบางทีเนี่ยมิจฉาชีพมันมารอบข้างบางทีเราไม่รู้ตัวนะ
ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงนะเจ๊จ๋า
อ่าถ้าอย่างนี้เจรดาเดี๋ยวต้องจ้างต้องจ้างเขาเรียกว่าอะไรอะ
บอดี้การ์ด บอดี้การ์ดคุ้มครองเหมือนร้านทองอะ
เขาต้องมีคุ้มครองนะเราก็รู้สึกเป็นห่วง
จ้างได้ยังอะถ้ายังมานี่ทางนี้เลย

พี่ฝน แหมช่วงนี้เรา
แบบมีงานอะไรให้เราทำเราก็ทำหมดแล้ว
จากที่ทำทุกอย่างนี้ก็เพื่ออะไรคะ

หลายคนแห่กันไปขายทองก็มี
แต่ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
พ่อค้าแม่ค้าเขาไปถ่ายทอง
ถ่ายทองที่ไปจำนำมาถ่ายมาทำไม
เพื่อเอาไปขายเลยอะครับ

นี่นี่โอ้โหเขาบอกว่า
สถานธนานุบาลหรือโรงจำนำ

ที่นี่เทศบาลเมืองบุรีรำครับพี่ฝนครับ

เกษตรกรพ่อค้าแม่ขาย
ประชาชนทั่วไปที่มาเป็นลูกค้ากับ
โรงรับจำนำที่เนี่ยมาต่อคิวกันเลยนะ
ต่อคิวเพื่อถ่ายถอนทองคำ
ทองรูปภัณฑ์นั่นแหละที่เคยเอามาแบบว่าอ่า

อาจจะเป็นเพราะตอนที่เอาไปจำนำเนี่ย

พอทองมันขึ้นเฮ้ยเห็นแล้วคุ้มแน่
ไปถ่ายถอนออกมาแล้วเอาไปขาย

เอางี้ครับก็เลยไปถามพี่นัทธินัน
รอบแขวน เกษตรกรรายหนึ่งนะครับ ค่ะ
ที่มาถ่ายถอนทองคำเนี่ยก็บอกว่า

มาถ่ายถอนสร้อยคอทองคำแหวนทองและกำไร
กำไรทองที่เป็นกำไรแขนเนี่ยนะ

เคยจำนำเอาไว้เมื่อสามปีก่อน
ตอนนั้นราคาทองอยู่ที่ประมาณบาทละ

เอาล่ะพอถึงช่วงที่ราคาทองมันพุ่ง
บาทละสามหมื่นกว่าบาทอะ
เขาก็เลยรีบมาถ่ายถอนกันเลยทีเดียว
เพื่อจะนำทองไปขายทำกำไร

พ่อค้าแม่ขายเกษตรกรเขาเป็นหนี้อะเนาะ

เนี่ยไปถามกับผู้จัดการสถานธนานุบาลที่นี่ก็คือ

ตอนนี้ยอดยอดคนมาถ่ายถอนเพียบเลย
ยังไงรู้ไหมนับเป็นจำนวนเงิน
จะเข้าใจยิ่งกว่า เพราะว่าภาพรวมการยอด เท่าไหร่คะ
ของการถ่ายถอนทรัพย์สินนะทุกรายการนะ
กว่าเจ็ดล้านแต่ว่ามียอดมาจำนำเพียงห้าล้าน

ถ่ายถอนมากกว่าก็ทำไงได้อะก็ทองมันขึ้นอะ
ใช่ กำไรเห็นเห็นเราก็ทำนะคะ อะ
ต่อไปนี่เดี๋ยวเราจะพาไปทำไปทำไปดูคลิปอันหนึ่ง
น่ารักมากเลย ถ้าคุณชนะไปเที่ยวกับแฟนจะแต่งตัวยังไง ยังไงครับ
ก็ต้องแบบว่าแต่งตัวให้มันดูดี
ไม่ได้ มันไม่เกิด มันโลกไม่จำ อ่าเดี๋ยวต้องไปดูเนี่ย อันนี้โลกจำนี่ไปเที่ยวกับแฟน ทำไม อ๋อ โลกไม่จำเหรอ
เป็นไงล่ะรสรสชัดไปเลยยั่วกันไปเลยจ้า
เธอเธออยากได้เพื่อนสาวเธอก็ไม่บอกเราแล้ว
ได้เพื่อนสาวเพิ่มอีกคนแล้วนะจ๊ะ

ไม่เอา ไม่เอานี่ก็ไม่เอา อ้าวงั้นเปลี่ยนเป็น เอางั้น
เอาให้มันดูดีกว่าเดิมอ่าอย่างนี้ ไม่อันนี้ก็แบบธรรมดาเชยไป
งั้นไปใส่มาแล้วไปเอา
ก็ไปแบบนี้เลยนะคะโอ้โห
อยากจะรู้ว่ารองเท้าส้นสูงมีไซส์ของผู้ชายด้วยเหรอ

อย่างนี้เขาเรียกว่าไปเที่ยวแบบโลกจำนะคะ

คุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
และจะลากันไปด้วยภาพความน่ารัก
ของน้องหมากับน้องเป็ดน่ารักมากเลยนะคะ
เดี๋ยวมาพบกันใหม่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ